กลับมาช่วงนี้อย่าลืมนะคะที่เราชวนคุณผู้ชมคุยกันไว้
ท่านเชื่อหรือไม่ว่าของขวัญปีใหม่วันคริสต์มาสที่ลุงตู่เนี่ยนะคะ
ซันต้าลุงตู่จะให้กับคนไทยทั้งประเทศ
สลากใบละแปดสิบบาทบาท

เราสามคนไม่ได้ปรามาท
ไม่ได้ปรามาทถ้าทำได้สวัสดียกมือท่วมหัวดีใจแทนคนไทยเลย
แต่ว่าที่เราทำโพลมาซึ่งเดี๋ยวเราจะไปอ่านในข่าวนั้น
คือเราทำมาสะท้อนความรู้สึกว่า
หนึ่งเขาเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วให้ท่านรู้เอาไว้นะครับ
ว่าที่ท่านบอกว่าไปตรวจมาแล้วกองสลากไม่เจอการขายเกินราคา
เดี๋ยวท่านจะได้รู้ว่าข้อมูลที่เขาส่งมาเนี่ย

แล้วจะบอกว่าคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะมาก

ในคอมเมนต์เพจเฟซบุ๊คไม่เปิดไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารายงานให้ฟัง นะคะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ก่อนนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ
เมื่อวานนี้หลังจากที่รองผู้ว่ากรุงเทพแถลงออกมา
หลายคนสับสนเลยบอกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น

จะไม่ได้จัดกิจกรรมปีใหม่แล้วใช่ไหม

แสดงว่าจะไม่มีการอะไรเลยใช่ไหมสำหรับคนกรุงเทพ
เอาช้าชัดแบบนี้นะคะ
บรรทัศน์แต่ชัดเจนมากสำหรับคำตอบที่จะให้ต่อไปนี้
กอทมงดปีใหม่เอกชนจัดได้
บรรทัศน์แรกกทมงดปีใหม่แปลว่า หน่วยงานที่สังกัดของกรุงเทพมหานครทั้งหมด
ทุกหน่วยงานไม่มีการจัดงานเขาดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว
ไม่มีการจัดสวดมนต์ข้ามปีแล้วนะคะ
แต่ภาคเอกชนถามต่อภาคเอกชนที่เขาเตรียมงานไว้แล้วจัดได้ไหม

แต่ที่บอกว่างดไม่จัดเนี่ยก็คือหน่วยงานสังกัดในกรุงเทพมหานคร

บอกว่าเพื่อให้สอดคล้องกับองค์การอนามัยโลก
หรือว่าฮูที่เขาออกมาร้องขอขอร้องก่อนนะ
นี่บอกว่าอยากให้หลายประเทศทั่วโลกเนี่ยคืองดจัดกิจกรรมในช่วงหยุดยาวช่วงปีใหม่ได้ไหม
เพราะกลัวว่าเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุมิครอนเนี่ย
มันจะเลวร้ายลงไปอีกแล้วต้องยอมรับนะ

สำหรับเรื่องของการแพร่ระบาดของสายพันธุ์นี้ก็เลยเมื่อวานเนี่ยชัดเจนแล้วนะคะ
ว่าใครที่รออยู่สำหรับว่ากรุงเทพจะจัดงานไหม
ในส่วนของกรุงเทพมหานครไม่จัดนะคะ
ไม่จัดกิจกรรมเขาดาวน์และไม่จัดสวดมนต์ข้ามปี
แต่เอกชนจัดได้แต่จัดได้
ก็ต้องไปขออนุญาตจากกรุงเทพก่อนและได้รับอนุญาตก่อนนะคะ

เท่าที่ดูมีการขออนุญาตจากกรุงเทพมหานครมีสองจุดใหญ่
ทีมข่าวของเราติดต่อสอบถามไปที่ตัวแทนของสองจุดเนี่ย

แต่จัดภายใต้มาตรการที่สบคและกรุงเทพเขากำหนดมา
ต้องมีเรื่องของการคัดกรองคนเข้างาน
ทำความสะอาดสถานที่เว้นระยะห่างทางสังคม

และที่สำคัญคนที่จะมาร่วมงานต้องมีการฉีดวัคซีนแล้ว
ก่อนเข้าร่วมงาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ทีนี้ชัดเจนทีนี้คำถามตัวโตเลย

ต่างจังหวัดเป็นมติจากที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่หรือเปล่า
ล่าสุดนะคะพลเอกสุพศมาลานิยมเลขาสมช.

ไม่เกี่ยวไม่ใช่เป็นมติจากที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่

มันเป็นความไม่พร้อมของสถานที่ของเขาเอง

เพราะฉะนั้นแปลว่า จังหวัดต่างๆที่ท่านประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าจัด
ท่านก็จัดได้เหมือนเดิมจัดได้เหมือนเดิมนะคะ
คุณธนกรวังบุญคงชนะออกมาคอนเฟิร์มให้ชัดอีกทีหนึ่ง
บอกว่าเรื่องนี้ทางผู้ว่ากรุงเทพได้บอกท่านนายกไปแล้วว่า
กรุงเทพจะงดจัดงานในส่วนที่กรุงเทพจะเป็นเจ้าภาพเองนะคะ
ส่วนภาคเอกชนยืนยันอีกครั้งหนึ่งจัดได้ปกติแล้วปฏิเสธ
กระแสข่าวที่ว่ารัฐบาลประกาศยกเลิกกิจกรรมปีใหม่ทั่วประเทศ
ก็คือทุกจังหวัดห้ามจัดอันนี้ไม่จริงนะคะ
ไม่จริงยังคงอนุญาตให้มีการจัดกิจกรรมในช่วงปีใหม่ได้
แต่เรื่องของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ต้องเข้มงวดและเข้มข้นเหมือนเดิม

สำหรับพ่อค้าแม่ขายที่เตรียมงาน เป็นเรื่องของการปัญหา
เรื่องการภาษาของการสื่อสารผมอธิบายแบบนี้
คำว่ากรุงเทพมหานครงดจัดงานปีใหม่เนี่ย
คือตอนที่ท่านเกรียงยศเนี่ยท่านพูดเนี่ยท่านพูดในฐานะที่ท่านเป็นกรุงเทพมหานคร

หน่วยงานของท่านชื่อกรุงเทพมหานคร
ไอ้งานอะไรที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจะจัดเนี่ยงด
แต่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครนี้เนี่ยงดจัดงานกิจกรรม
ค่ะ และกรุงเทพมหานครไม่เท่ากับประเทศไทย เออ
ไม่ใช่ว่าต่างจังหวัดงดด้วย
ไลน์กลุ่มมันมีปัญหาอีกแล้ว
เอาล่ะเอามาดูข่าวที่ทุกคนรอคอยแจกของขวัญปีใหม่

ตอนต้นฉะเชิงเซาห้าใบ
ใบนี่เท่าไหร่เนี่ยแปดร้อย

แล้วก็มีไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม้ยมกเต็มเลย
แล้วก็เกษตรวิสัยนะครับสามใบสามร้อยแปดสิบ
บางฉบับ หนึ่งร้อยแปดสิบ โคราช สาม ใบ

เลขธรรมดาร้อยหนึ่งไม่เจอแปด

ถามพี่ทำไมมันมันร้อยยี่สิบหมดเลยอะ

ก็ตอบเบาใช่
นี่บางพานบางพานคือที่ไหนเนี่ย
ใบเจ็ดร้อยพี่ต้นพี่ปุ้ย
นี่คือความเห็นที่เราสำรวจมานะครับ
ส่งมาผมอ่านให้เกือบทั้งหมด
ของขวัญปีใหม่ที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะให้ก็คือ
เขาจะมีการเปิดขายสลากนะครับ
จุดที่ขายฉบับละแปดสิบบาทนะฮะเอามาดู
เอ้า สรุปขายเฉพาะจุดไม่ใช่ทั่วประเทศเหรอคะ?
คือมันต้องยอมรับแหละเขาต้องยอมรับ

ก็เลยต้องมีจุดที่รัฐบาลทำออกมา
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณธนกรวันบุญคงชนะเปิดเผยบอกว่า
รัฐบาลมีนโยบายมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้คนไทย
จึงให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลภายใต้สังกัดกระทรวงการคลัง
จัดทำโครงการชื่อว่าโครงการสลากแปดสิบครับนะฮะ
โดยจะเริ่มจำหน่ายงวดแรกนะ สิบเจ็ด มกราคม สองพัน
จากนั้นจะขยายไปทั่วประเทศ หนึ่งพัน จุด
เพื่อให้ประชาชนได้ซื้อสลากกินแบ่งในราคาที่เป็น

ให้ประชาชนได้ซื้อสลากกินแบ่งในราคาที่เป็นธรรม
คือปุ้ยไม่ได้ถือว่าเรื่องของการทำให้สลากเป็นมาเป็นแปดสิบบาท

มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วที่เป็นหน้าที่อยู่แล้วที่คุณต้องทำตั้งแต่แรก
อันนี้สิบไม่หักสักคะแนนเลย
นายกรัฐมนตรีพอใจการทำงานของกระทรวงการคลัง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ดำเนินโครงการนี้
เพื่อลดความรุนแรงของปัญหาสลากเกินราคา
ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายลวรนแสงสนิท
ท่านประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านแถลงบอกว่า
สำนักงานสลากไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาสลากเกินราคา
หามาตรการและแนวทางป้องกันและแก้ไขมาอย่างต่อเนื่อง
สาเหตุของปัญหาน่าจะอยู่ที่
เขาบอกว่าน่าจะอยู่ที่ยอดความต้องการของผู้ซื้อ
ประกอบกับมีคนหันไปขายสลากเพิ่มมากขึ้น

จึงใช้วิธีรับต่อกันมาเป็นทอดแล้วก็เพิ่มราคาต่อกันมาเรื่อย

มีทั้งรถแบบแบบสั้นกลางยาว
ขยายจุดจำหน่ายโครงการสลากแปดสิบบาท
เปิดรับลงทะเบียนซื้อจองสลากล่วงหน้าอีก สองแสน ราย
ขายสลากผ่านช่องทางออนไลน์
ในระยะแรกนะครับมีจุดจำหน่ายสลากในแปดสิบบาท
กรุงเทพมหานคร ยี่สิบเก้า จุดและนนทบุรี ห้า จุด
จากนั้นจะเปิดทั่วประเทศ หนึ่งพัน จุด
ขายสลากงวดสองพฤษภาคมเป็นต้นไป
แต่เรื่องนี้ชาวเน็ตไม่ทนฮะนะครับ
คือเป็นความหวังแหละแต่บางคนมาบอกเลย
หน้าสลากพิมพ์ไว้แปดสิบบาทอยู่แล้ว
แบบนี้ไม่ควรเรียกว่าของขวัญ
พูดเหมือนปุ้ยเลย บางคนบอกว่า ใช่
แสดงว่ายอมรับใช่ไหมว่ามีการขายเกินแปดสิบบาทจริง
แล้วทำไมชอบไปตรวจแล้วบอกว่าไม่เจอการขายสลากเกินราคา
มีแต่ราคา แปดสิบ บาท สร้างภาพหน้าอับอายกราบจริงๆ
ผมไม่ได้พูดขีดเส้นใต้สามเส้นว่าเป็นความคิดเห็น

ส่วนอีกคนก็บอกว่าเป็นนโยบายขายฝัน
วันแรกที่คอสชคอสชนี่

แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่คอสชอาจจะแก้ไม่ได้

เขาเคยประกาศด้วยจะแก้เรื่องนี้เจ็ดปีมายังแก้ไม่ได้
ส่วนมีการที่มีคนแจ้งเบาะแสอ่า
จุดไปเลยว่าปัจจุบันมีการขายเกินราคาที่ร้อยร้อยยี่สิบ
รวมชุดเจ็ดร้อยสิบใบ
เมื่อกี้ห้าใบเจ็ดร้อยสิบใบสามพัน

มันไม่มีอยู่จริงครับคุณผู้ชมฮะ

งาช้างไม่เคยออกจากปากหมาชั้นใด
งาช้างก็ไม่เคยออกจากปากคนฉันนั้น
เป็นเรื่องของช้างที่ล้มเมื่อวันก่อนแหละ
อันนี้แปลว่า เออ ไม่เกี่ยวกับสลากมั้ง นะฮะ

มวัดมาพูดก็ไม่เชื่อ

น่าจะเป็นข่าวที่สอดคล้องกับวัดอมเทียนที่ชนบุรี

ผมว่าคุณน่าจะสลับลุงตู่ไปอยู่ฝั่งนั้น

ถ้าหากทำได้นานและอย่างถาวร
เราจะยืนยันว่ามันสำเร็จรุ่ร่วงพอสมควร

เพราะว่าอัตราตลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ค่ะ